เขาจัดใหญ่มากๆปีนี้นะครับเพราะว่าปีนี้เป็นปีที่
ยี่สิบเอ็ด เขาบอกว่าจัดมา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับ โทษทีนะฮะ
เป็น ยี่สิบเอ็ด ปีแห่งความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง

เพื่อบอกว่าจะใกล้ถึงแล้ว ครับ
วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด

ถ้าพูดถึงบ้างไฟพญานาคนะครับ บั้งไฟพญานาคนะครับ ครับ
โอ้ยใครๆก็ไปจังหวัดหนองคาย
คนครับร่วมพิธีบวงสวงพญานาค

นางรำกว่าห้าร้อยคนร่วมกันรำบวงสวงบูชาพญานาค
ที่ลานอเนกประสงค์พญานาคคู่ริมแม่น้ำโขงครับ
ที่วัดลำดวนเขตเทศบาลเมืองหนองคาย
โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคาย
เป็นประธานพิธีประกอบพิธีพามบวงสวงบูชาพญานาค
กราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยก่อนหน้านะครับ
ก่อนพิธีบวงสวงบูชาพญานาคก็มีฝนตกมาอย่างหนัก
แต่เมื่อได้เวลาประกอบพิธีฝนหยุดตกราวปฏิหารครับ
จากนั้นก็ได้มีการจัดแสดงแสงสีเสียงเปิดตำนานบ้างไฟพญานาค
ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเอ็ด มีการจัดให้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปี
ฉากเวทีแสงสีเสียงเครื่องประดับตกแต่งสวยงามอลังการ
ใช้นักแสดงและทีมงานชมรมนาตสินหนองคายกว่า สองร้อย คน
ถ่ายทอดเรื่องราวความเชื่อที่ชาวหนองคายมีต่อบ้างไฟพญานาค
ซึ่งการแสดงชุดนี้ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
และประชาชนชาวหนองคายได้ชมการแสดงอย่างคับข้าง
โดยในปีนี้นะครับเพิ่มวันแสดงจากเดิมที่มีเพียงสามวัน
เป็น สี่ วัน นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย
เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ชมฟรี
จากนี้ยังมีให้จัดกิจกรรมถนนอาหาร
การลอยเรือ บูชาพญานาคนะครับเป็นรอยเรือไฟ
และที่สำคัญที่สุดครับมีรอยกระทงยักษ์ในแม่น้ำโขงอีกด้วย
เมื่อกี้นะครับก็เป็นดาราในภาพยนตร์เรื่อง
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับคุณป่าประดลนะครับ
ที่อยู่ในพิธีด้วย
ผมบอกได้คำเดียวว่าถ้าครั้งหนึ่งในชีวิตไปจังหวัดน้องคาย
ไปเที่ยวงานครั้งนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย
ขออภัยนะครับ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ